ไปที่คอนโดแห่งหนึ่งฮะ

ไปเจอรถฟอร์จูเนอร์คันนี้นะ

ขับชนขับชนขับชนขับชน

ไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนฮะ นี่รถใครสีดำอะ

วอบอกแล้ววอบอกระวัง ระวังโค้งอะระวัง

เอารถออกเลย
คุณผู้ชมก๊อปปุ้ยเดาก่อนว่าเขาโมโหอะไร
ผมเดาว่าเรื่องการให้จอดรถหรือเปล่า
แบบที่นี้จอดไม่ได้นะครับหรือเปล่าอะไรก็

ก็น่าจะคล้ายกันไหมคะ

อะไรประมาณนั้นจะจอดแล้วจอดไม่ได้อะไรอย่างนี้
เออเลยไถไปแบบนั้นนะ

จากคลิปจะเห็นว่ามีรถกระบะคันสีขาวครับนะฮะ

รถฟอร์จูเนอร์เลยชนเข้าให้

ก็ยังไม่หนำใจถอยชนซ้ำสองไม่รู้ซ้ำ
ผมได้ยินเหมือนมีซ้ำสามด้วยนะนะฮะ
จากนั้นก็เลี้ยวรถขับหนีออกไปเลยนะฮะ

เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับนำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
ระบุข้อความแค่ว่าถ้าไม่ผิดคงไม่หนี
ถึงขนาดพุ่งชนรถที่จอดขวาง
คงรู้ตัวว่าทำอะไรมา
คอนโดรามคำแหงทำร้ายแฟนในคอนโด

ผู้ชายคนนี้พยายามหนีอ๋อทะเลาะกับแฟน

ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ที่คอนโดดังกล่าวนะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า

ก็เป็นลูกบ้านในคอนโดนี่แหละนะ

เมาแล้วทะเลาะกับแฟนนะครับแฟนสาว
นิติบุคคลคอนโดก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ขับรถกระบะสีขาวมาจะระงับเหตุ

แล้วก็เลยมาจอดขวางรถฟอร์จูเนอร์ไว้ไงนะฮะ
แต่คนขับรถฟอร์จูเนอร์ไม่ยอมลงมาคุยด้วยนะครับ
กลับถอยรถชนชนชนรถของอาสาตำรวจเขานะครับแล้วก็ขับหนีไปอย่างที่เห็นในคลิป
แต่หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะตำรวจไปคุมตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์มาดำเนินคดีได้นะครับ